รถยนต์เนี่ยเป็นภาษณะที่จะพาเราไปได้ทุกคนทุกแห่งทุกที่

แต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่
แล้วจู่สิ่งนี้มันหลุดออกมา

คือมันมีแต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ถอยหลัง ค่ะ

จะขำก็ขำจะงงก็งง

ขับรถอยู่เกียร์หลุดติดมือขึ้นมาเลยอะ
คือเอาจริงนะตอนนั้นทำอะไรไม่ได้แล้ว
จากพุทธโธธรรโมสังโค

เราก็ตกใจเหมือนกันว่ารถที่ขับอยู่เนี่ย

แต่คือมันสามารถเอาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้คุณชนะ
อ๋อเหรอ โอ้ ใช่ เป็นแบบสวม
หลุดออกมาแต่แต่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ข้อมันอะใช่ไหมแต่ว่าเกียร์มันยังเข้าได้อยู่คุณนึกออกไหมคะ

ก็เลยจับมันยัดกลับเข้าไปที่เดิม

สบายใจนะตอนนั้นว่ามันยังใส่กลับเข้าไปที่เดิม
แล้วเข้าเกียร์ได้ใช่ไหม แต่ว่าทางที่ดีนะคุณนะ ใช่
ถ้าคุณจะออกรถออกจากบ้านตรวจเช็คสภาพรถให้มันดีซะก่อน
ให้มันมั่นใจซะก่อนว่ามันจะปลอดภัย

เอาจริงมันไม่ได้เป็นเรื่องขำนะคุณ
มันถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันร้ายแรงนะคะ

ใครที่ดูอยู่ก็ตรวจเช็คสภาพรถของคุณให้เรียบร้อย

จริงยังดีนะแค่เกียร์

ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะเบรกอย่างเดียวละค่ะ เบรกสะบัดคัดเสียเกียร์หลุด แม่พ่อแม่พ่อแก้วแม่แก้วต้องมาแล้ว เรียกมาทั้งพุทธธรรมพระสงฆ์ ก็ว่ากันไปนะ